เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้เจอตัวพี่ไก่วรายุทธ์ในงานเปิดตัวละครฟอร์มยักษ์เรื่องใหม่นะคะ
ก็เลยถือโอกาสอัปเดตกันหน่อยกับกระแสของน้องริชชี่หลังจากที่ตัวน้องเองเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พี่ไก่เองได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
ซึ่งพี่ไก่นะคะก็ตอบด้วยซุ่มเสียงที่อารมณ์ดีว่าประเด็นนี้เนี่ยเคลียร์จบได้สวย
กระแสละครก็ดำเนินไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาอะไร
แถมยังฝากความห่วงใยไปถึงน้องริชชี่มาด้วยนะคะ

ก็สงสัยผมที่เขาไปรักษาก็ไม่รู้จะหายหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเป็นเชื้อรานะฮะก็ให้อยู่แค่ที่ผมเนาะ
อย่าลามไปที่อื่นแล้วกันสงสารเขา

รายการแฉได้ดูค่ะเขาก็น่าสงสารดีเนาะ
ดูแล้วก็ดูแล้วจริงใจ ดูแล้วเป็นคนซื่อเป็นคนบริสุทธิ์ดี
เออเขาขอบคุณพี่ก็ควรจะขอบคุณเพราะว่าอีเวนต์เขาก็เยอะขึ้นเยอะเลยนะ
พี่ก็ดีใจที่ทำให้เด็กคนนึงได้มีความสุขกับการที่เขาทำงานที่เขารัก
พี่ม้าก็คงเจียมตัวขึ้นนะนะคือสงบปากสงบคำขึ้น

อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ